ว่าจะเป็นทุกขลาบหรือเปล่านะสำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอถูกรางวัลจากสลากินแบ่งรัฐบาล
โอ้โห คร่าวนี่ก็น่าจะประมาณแสนสองแต่มีคนนำรูปของเธอเนี่ยไปแอบอ้าง
เมื่อวานนี้ค่ะเธอเดินทางไปยังสำนักงานปอทเพื่อร้องต่อเจ้าหน้าที่เพราะเธอถูกนำรูปที่โพสต์กับลอตเตอรี่งวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละไป
อบอ้าง โดยมีเพจเพจนึงค่ะนำไปโพสต์แล้วก็บอกว่าเลขชุดนี้เป็นของเพจนะซึ่งก็มีแฟนคลับของเฟี้ยวฟ้าวเข้าไปเห็น
ก็เอ๊ะทำไมภาพมันเหมือนกันเลยเกิดเป็นความสับสนขึ้นมาว่า
ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของใครกันแน่พอเธอทราบเรื่องก็ติดต่อไปยังเพจให้ลบนะคะ
เพราะกลัวว่าจะถูกนำภาพและชื่อไปใช้โปรโมทสินค้าเกี่ยวกับเครื่องรางความเชื่อต่างหรือเปล่า
นั้นก็ยืนยันกลับมาว่ารูปนี้เนี่ยเป็นลอตเตอรี่ของเพจจริงในขณะที่เฟี้ยวฟ้าวเองก็มั่นใจเกินร้อยว่าไม่จริง
ก็เลยหอบหลักฐานอย่างลอตเตอรี่สามสิบใบเนี่ยแหละค่ะมายืนยันกับทางเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้

ตามภาษาชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย จะได้จะได้ไม่ต้องไปหลงผิด เออจะได้ไม่หลงผิดสงสารอะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเป็นของตัวเองจริงอันนี้จะทำให้คนเกิดความสับสนนะต้องระมัดระวัง
ใช่ค่ะแต่บรรดาแฟนคลับของพี่อิมเนี่ยเขาบอกว่าเห็นอิมโพสต์เอาไว้ก่อนด้วยซ้ำ
ทำไมเพจนี้ถึงเอาไปลงแล้วก็แอบอ้างว่าเป็นของตัวเองนะฮะ
ก็ต้องรอดูต่อไปทุกขลาบแท้เลยนะคุณผู้ชมนะ